ข่าวสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะคะ มีคนงานขับรถบดถนนอยู่
กำลังทำงานอยู่สองคนปรากฏว่ามีผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์
มาใช้อาวุธปืนจ่อยิงเข้าที่ศีรษะเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
ซึ่งคนงานนี้เขาบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้ง
ผลประโยชน์ในการก่อสร้างรับเหมาถนนของอบจตรัง
แล้วก็เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะคะ
สำหรับคนงานก่อสร้างคนงานของบริษัทผู้รับเหมาบริษัทนี้
วันก่อนก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เช่นเดียวกัน

จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสายโคกชะแง่
เกาะปุดในพื้นที่บ้านควนล่อน ตำบลนาบินหลา อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ
พอเกิดเหตุเนี่ยชาวบ้านก็ไปมุงดูนับแล้วก็กว่าร้อยคนค่ะ
พอเกิดเหตุเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เชือกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
ปิดกั้นบริเวณจุดเกิดเหตุเพื่อไม่ให้ชาวบ้านเข้าไปในพื้นที่
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่สามารถทำงานได้ง่ายขึ้นด้วย
พอเจ้าหน้าที่ลงไปที่จุดเกิดเหตุก็มีตำรวจทั้งสภเมืองตรัง
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงไปที่จุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ไปพบศพนายประคองศรีบุญเรืองอายุ สามสิบห้า ปีเป็นชาวจังหวัดนครพนม
เป็นคนงานของบริษัทรับเหมาก่อสร้างชื่อว่าบริษัทพักสุธีกุศลการก่อสร้างจำกัด
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่กลางถนน ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ
พบบาดแผลถูกเจาะยิงด้วยอาวุธปืนลูกโม่เข้าบริเวณท้ายทอยทะลุหน้าผากจำนวนหนึ่งนัด
ใกล้กันมีรถเครื่องจักรหนักทำงานอยู่แล้วก็จอดอยู่บนถนนสักประมาณ สามถึงสี่ คัน
แล้วก็มีรถบดถนนสตาร์ทเครื่องค้างเอาไว้ด้วยคือเรียกว่าพร้อมใช้งานแล้วค่ะ
ตรวจสอบแล้วก็สอบปากคำนายบรรเจิดแสนสุภาอายุ สามสิบสี่ ปี ก็เป็นเพื่อนทำงานบริษัทเดียวกันเป็นคนขับรถบดถนน แล้วก็เป็นพยานที่เห็นเหตุการณ์
เล่าแบบนี้บอกว่า ก่อนเกิดเหตุตัวเองกับนายประคองผู้เสียชีวิตกำลังจะขับรถก็คือรถบดถนนเนี่ยนะคะออกไปซ่อมแซมถนนลาดยางสายโคกชะแง่เกาะปุดที่คาดว่าจะเสร็จในวันนี้
ใช้อาวุธปืนลูกโม่ค่ะมาจ่อยิงผู้ตายพอจ่อยิงผู้ตายเสร็จปุ๊บไล่ยิงตัวเองก็คือนายบรรเจิด สามถึงสี่ นัดแต่ว่านายบรรเจิดเนี่ยสามารถหนีได้ทันส่วนอีกคนหนึ่งก็คือเสียชีวิตก็คือนาย ประคองเนี่ยนะคะเสียชีวิต
หลังจากนั้นหลังจากที่นายบรรเจิดสามารถวิ่งหนีไปได้ คนร้ายก็พยายามขี่รถหลบหนีเนี่ยนะคะ นายบรรเจิดให้การกับตำรวจบอกว่าคนร้ายเนี่ยมาด้วยกันสองคน คนขับเนี่ยมีรูปร่างผอมสูง ส่วนคนซ้อนท้ายรูปร่างอ้วนเตี้ย อันนี้เป็นรูปประพันธ์สันฐานที่นายบรรเจิดได้มีการให้ปากคำกับตำรวจเนี่ยนะคะ
ขณะที่พนักงานสอบสวนสภ.เมืองตรังก็มีการตรวจสอบพบว่าบริษัทรับเหมาแห่งนี้เนี่ยก็คือบริษัทพักสุธีกุศลการก่อสร้างจำกัดเนี่ยเป็นผู้รับเหมาโครงการปรับปรุงซ่อมแซมถนนลาดยางสายโคกชะแง่เกาะปุดระยะทางก็สักประมาณแปดร้อยเมตรเศษ
วงเงินงบประมาณ สองล้านเก้าแสน บาท ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังก็คืออบจ.ตรังตำรวจสันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากเรื่องของการขัดแย้งผลประโยชน์ในวงการรับเหมาก่อสร้างอย่างรุนแรงซึ่งจะเร่งสืบสวนสอบสวนติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดค่ะ
แล้วก็เหตุการณ์นี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานะคะก็เกิดเหตุคนร้ายขี่รถกระบะเป็นยานพาหนะเข้าไปลักลอบเผารถเกร็ดแล้วก็รถบดถนนของบริษัทพักสุธีกุศลการก่อสร้างจำกัด ที่คนงานมาฝากจอดไว้หน้าบ้านนายกอบต.จังหวัดตรังอบต.นาบินหลา
เนี่ยก็ทำแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง ในพื้นที่จังหวัดตรังได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วสามครั้งตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถควบคุมติดตามจับกุมคนร้ายได้ทำให้เรื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าก็จะต้องลงมาพื้นที่เพื่อที่จะติดตามแล้วก็รับผิดชอบคดีนี้ด้วยตนเองค่ะ